คืออันนี้เราจะได้ยินมาตลอดเลยคำว่า
เราจะต้องมีจิตสำนึกจะต้องรับผิดชอบต่อสังคม
แต่เรื่องจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคม

เพราะว่ามันก็เลยกลายมาเป็นข่าวออกมาช่วงสองสามวันนี้
โดยเฉพาะแรงงานที่กลับมาจากที่เกาหลีใต้
แล้วกลายเป็นว่าพอกลับมาถึงไทยก็ไปเที่ยวทะเล
บ้างไปกินหมาล่าไปกินบุฟเฟ่หมูกระทะไปเดินห้าง
คือไปเที่ยวไปเช็คอินตามที่ต่าง
ทำให้คนในโลกโซเชียลเขาก็ไปนี่แหละฮะ
เกาะติดการเช็คอินของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ว่ามีใครบ้าง

เชียงใหม่ไปเที่ยวผับภูเก็ตพีพีก็มีคนไปเที่ยว
กรุงเทพมีคนไปกินซุกี้ที่ห้าง
มีคนไปกินขนมหวานที่ห้าง
และนี่ฮะมีล่าสุดเจอที่หัวหินประจวบคิริขันและเจอที่จังหวัดตาก

เขาบอกว่ามีคนที่กลับมาจากเกาหลีใต้
และก่อนหน้านั้นเดินทางไปทำงานเป็นแรงงานอยู่ที่เกาหลีใต้
แล้วก็กลับมาในช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดนี่แหละครับ
อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
หลังจากที่ศูนย์เฝ้าระวังการประบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่โรงพยาบาลแม่สอดได้รับทราบ
เพราะชาวตากเขาแชร์กันว่อนเลย

ว่ามีผู้หญิงคนนี้นะฮะเขายังใช้ชีวิตตามปกติ
ไม่ได้กักตัวอย่างที่มีการเตือนจากหน่วยงาน

ดังนั้นครับศูนย์เฝ้าระวังการประบาดโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลแม่สอด
รับการประสานงานมาจากนายกิติศักดิ์บุญจันทร์
เจ้าหน้าที่ศูนย์ภูเก็ตแม่กึ๊ดหลวงที่อำเภอแม่สอด
บอกว่ามีผู้ต้องสงสัยเป็นหญิงสาวอายุ สามสิบห้า ปี
พร้อมลูกน้อยอยู่บ้านแม่กึ๊ดสามท่า
หมู่ที่ห้าตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะครับ
แต่ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้ไม่ยอมกักตัวเองสิบสี่วันตามที่กำหนด
กลับใช้ชีวิตปกติเดินออกจากบ้านไปตามสถานที่ต่าง
จนสร้างความหวาดวิตกให้แก่เพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้านก็เลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งหน่วยงาน
ล่าสุดมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ศูนย์งานการประบาดวิทยา
ให้จัดรถชุดปฏิบัติการสวมชุดป้องกันปลอดเชื้อมาเลยนะ
มารับผู้ที่เดินทางกลับจากเกาหลีลายนี้
เพื่อนำตัวไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ระหว่างมารับตัวก็มีเพื่อนบ้านมายืนรอดูอยู่ตรงนี้นะ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งว่าผู้ที่เดินทางกลับจากเกาหลีลายนี้
ที่เป็นหญิงวัย สามสิบห้า ปี มีอาการปกตินะไม่มีไข้
ก็นำตัวผู้หญิงรายนี้นะครับ
แล้วก็คนใกล้ชิดเป็นชายอีกหนึ่งราย
นำส่งโรงพยาบาลแม่สอดก่อน
เพื่อที่จะไปกักตัวที่โรงพยาบาลแม่สอดแหละนะครับ

คือเธอยังไม่ได้ป่วยหรอก
เธอไม่มีอาการเธออาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้
แต่ก็อยู่ในขั้นตอนที่มีการขอความร่วมมือให้กักตัว สิบสี่ วัน

เราไปดูอีกที่หนึ่งที่ประจวบคิริขันที่หัวหิน
กระแสในโซเชียลเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
เกี่ยวกับหญิงสาวรายหนึ่งที่ไม่ใช่ผีน้อย
แต่มีอาชีพเป็นโค้ชงานออนไลน์
แต่เธอเพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์
และเธอไม่กักตัวเองสิบสี่วันตามมาตรการเฝ้าระวัง
โดยพาลูกทีมไปจัดอบรมตระเวนอยู่ทั่วหัวหินเลย
และในโพสต์ยังบอกด้วยว่าคนหัวหินไม่ต้องกังวลเรื่องที่เขาจะ
ใช้สวนสนกักผีน้อยแล้วนะครับ
เพราะไอ้พวกที่ไม่ใช่ผีน้อยแต่ไปพื้นที่เสี่ยงมา
จัดให้เรียบร้อยแล้ว ไปก่อนแล้วไปหัวหินก่อนแล้ว
และสังเกตจากในรูปคือไม่มีใครใส่แมสป้องกันตัวเองสักคนเลยนะครับ
เขาก่อติดเหมือนกันนะคุณว่าใครไปในประเทศเสี่ยงมาแล้วไม่ได้กักตัวเอง
เขาก็จะมีการเหมือนกับเปิดวาร์ปเอามาโพสต์ในนี้
อาจจะมีประชาชนคนอื่นเขาโพสต์ไว้
แล้วก็แน่นอนครับหลังจากโพสต์นี้ออกไป
ปรากฏว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
บอกว่าอยากเตือนให้กักตัวเองนะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย
บอกว่าตอนอยู่เกาหลีก็เซฟตัวเองเยอะมาก
แมสสองชั้นพกเจลล้างมือฆ่าเชื้อทุกครั้งที่กดปุ่มลิฟต์
ไม่ไปในที่ชุมชนไม่สัมผัสสิ่งของใด
พอกลับมาถึงไทยก็ไม่มีอาการใดที่เข้าข่ายติดเชื้อ
แฮชแท็กมั่นใจในการดูแลตัวเอง
พี่สาวที่ไปด้วยก็ดูแลตัวเองอย่างดี
หลังจากเสร็จงานสัมมนาก็ขอเข้าตรวจตัวเองนะ
ที่โรงพยาบาลพญาไทยเพื่อความสบายใจของทุกคนแล้ว
เสียค่าตรวจ ห้าพัน บาท ผลทางห้องแล็บอยู่ในภาพค่ะ
นี่นะฮะก็เป็นเรื่องราวที่คนในโซเชียลเขาไปจับหน่อย
ว่าใครที่ไม่ยอมกักตัวเองสิบสี่วันแล้วไปเที่ยว

ด้วยความปรารถนาดีใช้คำนี้ดีไหม
ความปรารถนาดีและความห่วงใยต่อตัวท่านเองแล้วก็คนในสังคม
ถ้าเกิดว่าเราด้วยความปรารถนาดีแบบนี้ถ้าเกิดยังไม่ดูแลตัวเอง
ขอยกเรื่องพรบโรคติดต่อปี ห้าแปด มาตรา ห้าสิบ
มาย้ำกันอีกทีหนึ่งละกันคุณผู้ชม มีความผิดนะ
ใช่สำหรับแรงงานที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้วไม่กักตัว
โทษนี้นะคะจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และที่สำคัญทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยสามารถดำเนินการได้ทันทีเลยนะ
ใช่นะครับตอนนี้ทางจังหวัดต่างเขาก็คอยดูแลอยู่
พอรับเคสอะไรต่างร้องเรียนมาเขาก็จะไปถึงบ้านท่านเลยนะ